เมื่อวานนี้ท่านคงได้เห็นภาพกันไปบ้างแล้ว โอ้โหข่าวนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยนะ
เมื่อวานคนที่ก่อเหตุให้สัมภาษณ์กับเราใช่ไหม ใช่แล้วสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์มันยิ่งแบบอืม
ก็ไม่ได้ขอโทษเต็มปากเต็มคำ ใช่ไง
บอกว่ามันมีเหตุเนี่ยโรงพยาบาลให้บริการไม่ดีที่โรงพยาบาลเพชรเวศในกรุงเทพเนี่ยฮะ
ผู้ชายคนนึงเมาเมาแล้วก็ไปไล่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำร้ายรอปภไปสองคน
วันนี้เขาออกมาออกมาอีกครั้งหนึ่งคนละมุมกับเมื่อวาน
โรงพยาบาลเองก็เอาเรื่องนะฮะไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะ
ฮะ
พูดว่าพูดนะ
นี่ฮะเสื้อดำที่อารวาสอยู่เนี่ยเขาชื่อโบ้นะ
เมียของโบ้ก็ไล่ตามห้ามอยู่เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่ม
ของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับสามสิบมกราคมนะครับ
ในโบ้หรือว่านายธนกรดุสิตนพคุณนะครับ
ตามภาพเลยฮะพยายามจะเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ที่เคาน์เตอร์
ใช่ค่ะโรงพยาบาลพัชรเวศในกรุงเทพเนี่ยฮะแต่ว่ารอปภ
เข้าไปไม่ถึงตัวคือประมาณว่าเขาบอกว่าเขาก็
ดื่มเหล้าเมามา แล้วเหนื่อย หอบแบบความ ดันขึ้นอะไรของ เขานี่แหละค่ะ ต่อยแจ้งตำรวจได้เลย ที่มีหลัก
มาถึงโรงพยาบาลแทนที่จะรีบรักษาให้เจาะเลือดรอนานเป็นชั่วโมง
พอจะลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาถามจะไปไหนอะไรยังไงก็เลยโมโห
ใช่บอกว่าเจ้าหน้าที่มามองหน้าหาเรื่องเขาแล้วมาถามเขาว่าจะไปไหนเหมือนกับมาถามหาเรื่องเขา
ไล่ทำร้ายรอปภไปสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางรอปภที่ถูกทำร้ายสองคนไปแจ้งความมาแล้วนะครับที่สอนอมักกษันนะฮะ
คลิปนี้ผู้ที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้ได้พอดีนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สัมภาษณ์ในโบ้เขาก็ พูดลักษณะประมาณว่าก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยผมก็ไปมาหลายครั้ง
ให้บริการไม่ดีแบบนั้นแบบนี้อะไรก็ว่ากันไปแต่มันไม่เกี่ยวที่ไปไล่ทำร้ายเขา
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับนายธนกรดุสิตนพคุณหรือว่าในโบ้นะครับ
วันนี้นี่ฮะมาที่สอนอมักกะสัน เพราะว่ารปภที่ถูกทำร้ายเขาแจ้งความเอาไว้ก็เลยต้องมาพบพนักงานสอบสวนนะครับ ค่ะ
นายธนกรบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยอันนี้เขายืนยันอีกครั้งนะบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พาเขาเข้าไปรักษาในห้องฉุกเฉินอยู่นานสักยี่สิบห้านาที
แล้วก็เจาะที่หลังฝ่ามือให้กินยาไปหนึ่งเม็ด ตอนนั้นเนี่ยยอมรับว่าเขาได้ตำหนิเจ้าหน้าที่ไปเรื่องการใส่ใจดูแลผู้ป่วยเพราะนี่เป็นครั้งที่สามที่มาที่นี่แล้วเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ ในมุมของเขาเขามองว่าให้บริการช้าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ จากนั้นเขาก็ขอไปเข้าห้องน้ำ ค่ะ
พอเขาออกมาเนี่ยเขาอ้างว่าเขาได้ยินเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดประมาณว่าให้ไปแจ้งตำรวจมาจับเขา เขาก็เลยโมโห แล้วเห็นรปภคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วมองหน้าเขาเขาก็เลยคิดว่ารปภคนนี้เป็นคนพูด เลยไปทำร้ายร่างกายอ่าอีกคนนึงมาก็ทำร้ายอีกนะครับ อืม
ลงไป แล้วก็อยากขอโทษไปยังรบพอทั้งสองคน ยินดีนะมามอบตัวมาพบพนักงานสอบสวน
และตอนนี้เขาบอกว่าเขาถูกที่ทำงานเนี่ยพักงาน ถูกสั่งพักงานบอกว่าให้ไปเคลียร์คดีที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยก่อน
เพราะฉะนั้นอยากขอความเห็นใจจากสังคมด้วยเนื่องจากตอนนี้เขาถูกพักงานแล้วเขาก็มีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดู
ไม่ใช่ว่าโจมตีผมฝ่ายเดียว ดูก่อนหน้านั้นบ้างทำไมเขาไม่ถ่ายอะที่เขาพูดจาไม่ดีกับผมอะก็ขู่จะเอาตำรวจจับผมโวยวายก็โวยวายผมครั้งที่สามแล้วที่ผมได้รับการรักษาผมว่า
ยาเม็ดหนึ่งแล้วก็มียา ผมก็พูดกับผมไม่ได้ว่าหมอนะ
ไปยืนหอมผมกันอะไรตรงนั้นอะ

เห็นภาพเหตุการณ์แบบเนี้ย เออไม่ได้โดนพักงานครับเขาบอก
คือเขาไม่ใจยังว่ารอให้เรื่องตรงนี้จบก่อนว่ายังไง
เพราะว่าตอนนี้เราเป็นฝ่ายถูกโจมตีอย่างเดียวเลย
ก็อยากจะออกความจริงใจนะครับผมก็มีครอบครัว
บอกว่าถูกสังคมโจมตีประนามหนักจนที่ทำงานบอกไปเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน
คือถ้าถ้าโบ้จะบอกว่าโอ้โหปัญหามาจากเรื่องของรอคิวนานเจ้าหน้าที่ไม่เอาใจใส่ดูแลเนี่ย
คืออันนั้นมันส่วนหนึ่งเรื่องที่ว่าจะพอใจไม่พอใจเจ้าหน้าที่

คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ

ใช่แล้วเรื่องรอคิวนานโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหอย่าว่าแต่คุณเลย
คือทุกคนเขาก็เจอลักษณะอย่างนี้ก็คนเยอะก็ต้องเข้าใจใช่ไหมฮะ
แต่ว่าตรวจเลือดก็ต้องรอนานต้องใช้เวลาในการตรวจรอผลเลือดนะคะ
เขาบอกเขารอตรวจเลือดหนึ่งชั่วโมงอันนี้เรื่องปกติเลย
ติค่ะรอผลเลือดเนี่ย
ทุกผู้ชมครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานายธนกรที่ไปพบพนักงานสอบสวนสนมักกะสันเนี่ย
ก็ได้เจอกับรอปภทั้งสองคนที่ไปทำร้ายเขาแล้วนะครับ
ก็ได้กล่าวขอโทษนะแล้วก็มอบเงินเยียวยาให้จำนวนนึง

ตอนนี้ผมก็ยอมรับโดนโดนดำเนินคดีต่อไป ว่าทำร้ายร่างกายอะไร พรุ่งนี้ก็ส่งฟ้องศาล ศาลแขวงครับโอเคครับ เขาทางโรงพยาบาลเขาเดินเรื่องจะ
ได้คุยกับเขาเขาเหมือนสำนึกผิดบ้างไหม อ่าเขาไหว้เขาสำนึกผิดผมก็คุยกับเขาดีๆนะกับแฟนเขากับอะไรดีๆเขาก็ดีเอา เขาได้ขอลุงไหมว่าขอไกล่เกลี่ยขอยอมความอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมฮะ ไม่มีครับไม่มี
พร้อมกับทีมแพทย์ในคืนวันเกิดเหตุนะครับนี่ฮะ

บอกว่าได้สอบสวนข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
พบว่านายธนกรผู้ก่อเหตุมารับการรักษาในคืนวันที่สามสิบมกราคม

ทางโรงพยาบาลได้นำคนไข้เข้าดูแลในห้องฉุกเฉินทันที
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการพูดจาตำหนิ
หรือว่าใช้คำหยาบคายกับผู้ป่วยเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น่าจะใช่เหตุผลของการก่อเหตุ
บอกว่าไม่พอใจเจ้าหน้าที่ที่รอผลตรวจเลือดนาน
น่าจะเป็นผลจากการดื่มสุรามาก่อนหน้านี้

ยืนยันว่าทุกกระบวนการของโรงพยาบาลไม่เคยล่าช้า
และใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะ

ขณะนี้ทางโรงพยาบาลนะครับบอกว่า
ยังไม่ได้พิจารณาเรื่องการดำเนินคดีในส่วนของโรงพยาบาล
ก็มีรอปภที่ไปแจ้งความนะฮะในส่วนของรอปภ.
ส่วนการไม่ตอบโต้ของรอปภ.
เป็นการฝึกอบรมของเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะฮะ

ที่ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็คุมอารมณ์ได้อย่างดียิ่ง
ขณะเดียวกันแพทย์เวรประจำห้องฉุกเฉินคืนวันเกิดเหตุ
นายแพทย์วิสุทธิ์พัทรกิจนิรันดิ์นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนไข้
จากการวินิจฉัยคาดว่าจะเป็นภาวะสุราเป็นพิษ
ดื่มสุรามาประมาณสิบแก้ว ระหว่างให้ยาแล้วก็เจาะเลือดคนไข้ยังปกติดีแล้วอยู่ๆคนไข้ก็บอกว่าต้องการไปเข้าห้องน้ำ โดยแจ้งว่าต้องการเข้าห้องน้ำเองไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่พาไปแล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิป